นี้บอกเลยว่าโอ้โหอุณหภูมิร้อนฉ่าเลยค่ะ
เปลี่ยนลุคจากสาวสวยใสมาเป็นสาวเผ็ดร้อนค่ะ
คุณผู้ชมคือสะพรึงตามาก
คุณผู้ชมดูภาพก่อนเป็นยังไงล่ะเซ็กซี่มากเลยนะคะ
บอกเลยว่ามีแต่รูปสวยรูปเซ็กซี่จริง
สาวบัวเข้ามาถ่ายมาลัยไทยรัฐครั้งนี้นี่จัดเต็มมากนะ
ถึงแม้ว่าตัวจะเล็กพริกขี้หนูแต่ความเผ็ดนี่ต้องซีดปากกันเลยทีเดียวค่ะ
วิบวับสะท้อนแสงนี่ขับผิวขาวก็สวยนะ
หรือจะเป็นชุดลุคยั่วยวนกับเสื้อโชว์หลังอวดเรียวขาใต้ถุงน่องแฟชั่นสุดเซ็กซี่ก็ดีเหมือนกัน
คุณโหวตชุดไหนดิฉันชอบชุดวิบวับมันดูแบบว่าเรียกแสงฟลัชได้ดีนะ

นี่เรียกว่าแฟชั่นเซ็ตนี้เนี่ยเปลี่ยนภาพนางเอกใสของบัวให้เป็นสาวเปรี้ยวที่ซ่อนความร้อนแรงเอาไว้ได้แบบลงตัวเลยนะ
ถือว่าเป็นชุดที่เซ็กซี่มากมากอีกชุดหนึ่งในชีวิตของเธอเลยก็ว่าได้ยอมรับเลยว่าโอ้โหถึงแม้ว่าจะไม่เปิดเท่ากับชุดว่ายน้ำ
แต่รู้สึกว่าเซ็กซี่กว่ามาก
แล้วก็ถือว่าเป็นมุมใหม่ของเธอที่อยากให้แฟนได้เห็นด้วยนะ
ซึ่งก็น่าจะถูกอกถูกใจเอฟซีเขาแหละ
เพราะว่าสาวบัวเขาโพสต์ไปในไอจี
โอ้โหมีคนกดไลค์เกือบสองแสนไลค์อะพี่แจ๊ค

ใช่ค่ะคือหลายคนก็เข้ามาแซวความเซ็กซี่ของน้องบัวนี่แหละ
นอกจากจะบอกว่าสวยไฟสวยไฟลุกแล้วเนี่ย
บางคนบอกว่าถือไม้เรียวรอได้ไหมอะ
ปกติน้องใสน่ารักไง
และต้องบอกว่าลุคใหม่แบบสับของสาวบัวลุคนี้เนี่ย
มาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ด้วยนะคุณผู้ชม
เพราะว่าตอนนี้น้องเป็นนักแสดงอิสระต้อนรับปีใหม่ไปเลยจ้า
ซึ่งสาวบัวเขาเปิดใจเอาไว้นะคะว่าอยากจะลองดูสักครั้งหนึ่ง
อยากเรียนรู้การพัฒนาตัวเองให้มากขึ้น
ซึ่งถือว่าเป็นอีกบทบาทใหม่ที่จะทำให้เธอโตขึ้นด้วยนะคะ
ส่วนกับวิกพระรามสี่เธอพูดคุยกันเป็นอย่างดีนะ
และขอบคุณสำหรับโอกาสดีที่ให้เธอมาโดยตลอด
ยืนยันนะคะว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกันแน่นอน
ส่วนหลังจากนี้จะเปิดตัวผลงานแรกในฐานะนักแสดงอิสระแบบไหน
บอกว่าอยากจะให้รอติดตามเพราะว่าตั้งใจจะทำให้ดีที่สุด
คืออยากรู้เลยว่าบทบาทใหม่ของเธออาจจะแบบร้ายร้อนแรง
แซ่บอะไรแบบนี้หรือเปล่านะ

เพราะว่าตอนนี้น้องก็อ้อนมานะบอกว่าพร้อมรับงานมากเลย
ค่ายทุกช่องนะคะตอนนี้ติดต่อน้องไปได้เลยนะคะ
โอ้โหสวยปังมากนะคะรับฟรีแลนซ์กันไปเลยนะ
มาลัยไทยรัฐไม่เคยทำให้ใครผิดหวังเลยนะ
เลือกแต่ละคนมานี่แบบปังทั้งนั้นเลยอะ
คือต้องดูแบบหน้าปกไว้แบบค้างนานเลยอะตาร้อนเลยอะ